สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เกมต่อชีวิตเข้าใจทุกครอบครัวที่ต้องการต่อลมหายใจ
เกมต่อชีวิตรับฟังทุกความคิดเห็นของคุณผู้ชมเพิ่มเงินทุนต่อชีวิตเริ่มต้น ห้าพัน บาท
เกมต่อชีวิตให้โอกาสทุกครอบครัวได้มาแก้วิกฤตกับการตอบคำถามที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวให้ถูกต้อง
สี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวนะครับ
คุณผู้ชมครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนี่คือสัจธรรมอย่างแท้จริงนะครับ
อย่างเช่นเรื่องราวชีวิตของครอบครัวที่กำลังจะมาต่อชีวิตในวันนี้
วันนี้เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาที่ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ทั้งสองฝ่ายแลกบทบาทและหน้าที่กันเพราะอุบัติเหตุ
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ผมเกิดที่สุพรรณบุรี ตอนอายุ สิบแปด ผมได้ไปทำงานที่กรุงเทพ
ทำอยู่สองปีก็มีแฟนหนึ่งคน จึงตัดสินใจกลับมาสร้างครอบครัวที่บ้านเกิด
ผมชื่อสุชิน ศักดิ์ยศแก้ว อายุ สี่สิบ ปี ชื่อเล่นชื่อไก่
ความฝันของผมอยากมีครอบครัวที่
มีความสุข และมีลูกที่น่ารัก และเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี
แต่สุดท้ายความฝันมันก็พังลง
ฉันชื่อนางสมพร ทรัพย์ยอดแก้ว ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบ

เป็นภรรยาพี่ไก่จ้ะ

หินจ้ะ อยู่ที่บ้านอยู่กันสี่คน มีพี่ไก่จ้ะ มีตัวฉันแล้วก็ลูกสองคน คือตอนนั้นพี่ไก่ทำงานคนเดียว คือไม่ให้เราไปทำงานอะไรเลย เขาจะเป็นคนทำตลอด เราไม่ต้องลำบากอะไร ลูกอยากได้อะไรอยากกินอะไร คือเราไม่ต้องคิดอะไรเลย คือให้ได้เต็มที่ หลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุแล้ว แตกต่างกันมาก
มีงานรับจ้างทำนาขุบนาไถนาเขาก็จะไป
พอหมดหน้ารับจ้างเขาก็จะไปต่อดำ
วันนั้นผมก็ไปทำงานปกติ
ผมต้องขึ้นไปตรงที่ตรงล้อมันอะ
ตอนนั้นผมก็ถอดฝาสูบออกมาเพื่อจะดึงโปรเกนเก่าออก
แล้วสักพักสลักมันเด้ง
พอไปถึงณห้องฉุกเฉิน
หมอเขาก็พูดว่าทำใจนะ คือสามีคุณไม่สามารถที่จะเดินได้
ตอนนั้นผมคิดว่าหนึ่งผมเลี้ยงไม่ได้แล้ว

วันนั้นผมก็เลยบอกแฟนว่าไปเถอะกลับไปอยู่บ้านซะ

เราจะทิ้งใครสักคนด้วยเหตุผลที่ว่าเขาพิการ
หาเลี้ยงเราไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เหตุผล
แล้วผมกลับมาอยู่บ้านช่วยตัวเองไม่ได้

ลุกก็ลุกไม่ได้ ลงเตียงก็ลงไม่ได้

แบบว่าอยากกินอะไรเขาก็ทำให้ก็ทำให้หมด
ยันขับถ่าย

คือต้องมาหางานทำต้องเดินหางาน

ทั้งสะพายเป้รับจ้างฉีดยาเราก็ต้องฝึกให้เป็น
ความรู้เราก็น้อยกว่าจะหางานได้แต่ละอย่างอย่างนี้

แล้วทำงานไปก็คือก็ห่วงที่บ้านอีก
คือเยอะเหนื่อยเหนื่อยมาก
แกะลายกระจกนี่ถ้าวันไหนมีงานเขาก็จะโทรมาตาม
ถ้าวันไหนไม่มีก็คือเราก็จะไม่มีรายได้วันนั้น
ถ้าวันไหนไม่มีงานก็คือจะนั่งกดข้อนาฬิกาอยู่ที่บ้าน
เป็นข้อเล็กๆ ห้าร้อย ข้อเราก็จะได้ สองร้อยยี่สิบห้า บาท
คือรายได้หลักประมาณเดือนละห้าพัน
แต่ว่าเราจะต้องไปซื้ออุปกรณ์ทำแผล
เกี่ยวกับดูแลเขาเนี่ยประมาณ สามพัน กว่า
และที่เหลือก็คือจะเป็นค่ากินอยู่ในบ้านค่าน้ำค่าไฟ
ค่าโรงเรียนลูกบางวันก็มีแค่ค่าข้าวให้เขามื้อหนึ่ง
ถ้ามีงานตลอดรายได้ก็ยังพอ
ซื้อเครื่องทำแผลมีซื้อให้ลูกกินลูกไปโรงเรียนอย่างนี้
ถ้าหมอนัดแล้วไม่มีเงินเติมน้ำมันเลยจริงๆเนี่ยจะไปหาที่ป้าสาย
ตอนนี้งานการไม่มีแล้วลูกก็โตขึ้นทำงานให้พอกิน
แล้วหลังพอหมอนัดป้าช่วยเหลือค่ารถไป
บางทีไม่พอก็มายืมไป
แต่ก็ผ่อนผันกันไปอย่างนี้
ตอนนั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ท้อครับ
เมื่อก่อนทำได้ทุกอย่าง พอผมมาเป็นอย่างนี้ลำบากหมดเลย
เมื่อก่อนผมเดินได้แต่พอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
ทำงานไม่ได้ หาเงินไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อะไรทุกอย่างก็เป็นเขาหมดทุกอย่าง

วันนั้นเครียดจะทำงานไม่ได้ช่วยงานอะไรก็ไม่ได้

ตอนนั้นเราก็คิดว่าตายตายไปซะดีมั้ง
สิบล้อมาพอดี

หน้าลูกชายมันแวบเข้ามานะผมก็หักหลบเลย

เขาจะพยายามฝึกทำงานทุกอย่างที่ตัวเองพอที่จะช่วยได้
แม้กระทั่งงานบ้านและงานนอกบ้านที่เราไปทำ
เขาไม่อยากทำตัวอยู่เฉยเพื่อเป็นภาระเรา
ให้ได้ขับรถไปไปส่งเราขับมารับเราอย่างเงี้ย
พอเขาเริ่มที่จะช่วยเราทำงานได้
ก็เริ่มมีแผลกดทับขึ้นมา
ตอนนี้แผลกดทับเขาจะเป็นอยู่สองที่ใหญ่
คือที่ก้นแล้วก็ที่ขา
ผมไปอยู่โรงพยาบาลประมาณสามเดือน
ทรมานมาก เกือบตายเลยวันนั้นผม

มาถึงง่ามขาเห็นกระดูกหมด
หมอเขาบอกว่าแผลกดทับที่เขาเป็นอยู่

จะทำให้เชื้อลามเข้ากระแสเลือด
อาจทำให้เขาถึงตายได้จ้ะ

เรื่องเงินไปหาหมอตามที่หมอนัด
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันที่หมอนัดเนี่ย
เราจะมีเงินพาเขาไปหรือเปล่า

ไม่อยากเห็นเขาเจ็บปวด

อย่างน้อย

ครอบครัวของคุณเจี๊ยบและคุณไก่

มาใช้โอกาสบนเวทีแห่งนี้

ครอบครัวของพี่เจี๊ยบและพี่ไก่จากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ

ที่ให้โอกาสกับทางรายการ
แล้วถือว่าเวทีแห่งนี้คือโอกาสในการต่อลมหายใจ
ถือว่าเป็นเกียรติกับทางรายการจริงนะพี่ไก่นะ

ต้องขอบอกกับคุณผู้ชมหน่อยนะพี่ไก่อาจจะ ใช้พลังในการพูดไม่ได้มาก
เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่ามันมีอาการ ขาบวม

เกิดอะไรขึ้นจ๊ะใครเล่าได้เล่าพี่เจี๊ยบ
วันนั้นเขาจะไปเก็บแมงกาชอนเขาล่อแมงกาชอนไว้หน้าบ้าน
แล้วก้มลงไปจังหวะที่ก้มลงไปเก็บ
กระดูกที่ขาเขาอะจ๊ะมันดังกึ๊บสองกึ๊บไปหาหมอ
ก็พอเอ็กซาเรย์ออกมาก็คือกระดูกเขาแหลกคือหักแหลก

คือกระดูกหักแล้วละเอียดลงไปเลย
หมอหมอบอได้บอกแต่ว่า ไม่ถ้าไม่มันสาไม่สามารถที่จะดามได้

ไม่สามารถที่จะยึดเหล็กต่อได้

ตอนนี้ในใจพี่ไก่เป็นยังไงบ้างครับ
ถึงเอาถึงตัดผมก็ยังสู้อยู่

เพราะมือสองข้างผมใช้ได้อยู่

เป็นผู้ชายที่เข้มแข็งมากเลยนะ

กว่าที่จะเข้มแข็งแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ

กระทบจิตใจของผู้ชายคนนี้

กับครอบครัวนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังเรื่องราวดูนะครับ

ไก่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันขันแข็งมาก

พอหมดหน้าทำนาเขาก็จะไปรับจ้าง

พอเย็นกลับมาจะวางเบ็ดหาปลา
ยันเที่ยงคืนตีหนึ่งและตีห้าก็ตื่นไปละ
เพื่อที่จะเอาปลาให้เราไปขายกับแม่ค้าอีกทีหนึ่ง
แล้วเขาก็ไปทำงานคือจะเป็นอย่างนี้ทุกวัน
แล้วเงินที่ได้มาแต่ละบาทแต่ละเฟื้องนี่เขาเอาไปไหนครับ

เขาจะใช้ห้าบาทสิบบาทเขามาขอเรายี่สิบบาทขอ
เห็นบอกว่านะคุณเจี๊ยบนี่ถือว่าอยู่บ้าน
ลูกเป็นแม่บ้านเลยแล้วก็อยู่บ้าน
อยู่บ้านคือเลี้ยงลูกอย่างเดียวทำกับข้าว
เพราะฉะนั้นเรื่องงานนี่ก็คือไม่เป็นไรฉันทำเองเธออยู่บ้าน

แล้ววันดีคืนดีเกิดอะไรขึ้นครับ
ที่มันพลิกชีวิตของพวกเราจากหน้ามือเป็นหลังมือ
เช้าวันนั้นเขาก็ไปทำงานปกติของเขา
งานที่ออกไปทำนั้นก็คือ

ต่อดำสิบล้อ จ้ะ ก็คือเขาโทรมา
ตอนประมาณสิบโมงเขาโทรมาบอกว่า
เจี๊ยบพี่โดนหัวรถสิบล้อทับหลัง
ใครโทร เขาเป็นคนโทร
วินาทีนั้นเนี่ยตอนที่เราขึ้นไปนั่งอยู่บนตรงรถหัวรถเนี่ยครับ
คือพี่ไก่นั่งอยู่บนล้อ แล้วไปซ่อมอะไรตรงไหนยังไง ครับผม
เปิดไอ้ช่วงฝาสูบนะครับ ฝาสูบออกมาเพื่อจะเอาโคเคนออก ครับ
พอกินออกสักพักมันได้ดังยินได้ยินเสียงดังแก๊กพลึม
ข้างหลังได้ยินเสียงดังกรึ๊บสักพักขานี่บวมขึ้นมา
พอวนขึ้นมาปุ๊บเขาก็ยกหัวรถออก

ครับผมบวมขึ้นเลยครับบวมอึดขึ้นมาเลย
แล้วเขาก็ยกช่วยกันดันหัวรถขึ้นแล้วผมก็ล่วงลงไป

พอได้ยินนั้นก็อุ้มลูกอุ้มลูกขับมอไซค์ตามมาโรงพยาบาล

เขาไม่สามารถที่จะเดินได้อีกแล้ว
แม้กระทั่งจะนั่งก็ไม่ได้

เขาก็จับมือแล้วบอกว่ากลับไปอยู่บ้านนะเอาลูกไปอยู่ด้วย
พี่ไม่สามารถเลี้ยงหนูดักกับลูกได้แล้ว

ใช่เป็นประโยคแรกคือไล่เราเลย

แค่พิการมันไม่ใช่เหตุผลที่จะต้องเลิก
หรือต้องไปไหนจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ
ขอแค่ยังพูดยังคุยยังปรึกษากันได้

ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม

อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่เป็นเลยเจ็ด เจ็ด แปด แปดเดือนได้แปดเดือนได้
ในระยะเวลาเจ็ดแปดเดือนเนี่ยเจี๊ยบทำอะไรบ้าง

คือเงินที่เขา ทำงานได้เรายังมีที่จะรักษาเขาก็อยู่

ซึ่งกันและกันมาโดยตลอดป้อนข้าวป้อนน้ำ

พยายามให้กำลังใจดูแลผู้ชายคนนี้จากวันนั้น

ตอนนั้นยังพอมีเงินที่ผู้ชายคนนี้หาเอาไว้และสะสมเอาไว้
มันก็เลยต้องกลายมาเป็นค่าใช้จ่ายและค่ารักษาพยาบาล

รวมค่าผ่าตัดด้วยอะไรด้วยเป็นแสนจ้ะ

ซึ่งเจี๊ยบเองนี่ตอนนั้นก็ยังทำงานอะไรไม่เป็นเลยพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ
คืออยู่บ้านเคยอยู่แบบใช้เงินอย่างเดียวแล้วก็อยู่ดูแลลูก
เพราะฉะนั้นสมบัติที่มีก็ต้องเริ่มทยอยขายออกเพื่อมารักษา
แล้วในขณะเดียวกันตอนนี้เห็นบอกว่าเจี๊ยบทำทุกสิ่งทุกอย่าง

ไม่ว่าจะเป็นงานที่เคยทำก็ดีงานที่ไม่เคยทำ
รับมาก่อนแล้วค่อยมาศึกษาว่างานนี้ต้องทำยังไง
ขอให้ได้งานและได้เงินทำอะไรบ้างครับ
ครั้งแรกเลยคือ หวานปุ๋ย ไม่เคยแต่ถามเขาว่าวิธีหว่านปุ๋ยหว่านยังไง
พอเริ่มหวานปุ๋ยเป็นก็มาแบกเป้ฉีดยาฉีดยานา

พอเริ่มสะพายเป้ตอนนั้นหนักแล้วในใจคิดไหม

เหนื่อยแค่ตรงนี้เดี๋ยวพอได้เงินก็หายเหนื่อย

เรื่องแกะลายกระจกกับพี่ชายแฟน

เพราะว่าเห็นว่าตอนนั้นงานเขามีเยอะก็คงจะเป็นงานประจำเราได้
อะไรได้ก็เริ่มศึกษาเริ่มไปทำกับเขา
ก็คือเอาเป็นว่างานอะไรก็ได้ที่ใครมาจ้างที่บ้านแล้วเราทำได้เราไปหมด
ทุกวันนี้เจี๊ยบเองก็มีโรคประจำตัว

เกิดจากคือเริ่มทำงานหนักโดยที่ว่าเราอยู่เราทำเลย
เราไม่ได้ว่าเป็นมาก่อนหรืออะไรคืออยู่เราก็เอาโหมงานหนักเลยแล้วก็มาอุ้มเขา
ต้องคอยอุ้มขึ้นลงเตียงอุ้มลงที่นอนคือต้องคอยอุ้มกันอยู่
มันก็เลยกลายเป็นว่ากระดูกหลังเรากระดูกทับเส้น
มันก็เลยมีอาการมากยิ่งขึ้นอาการตอนนี้เป็นยังไง
อันนี้ก็คือมันเริ่มชาลงหัวเข่ากับชาปลายเท้าซีกซ้ายเนี่ยทั้งหมดเวลาปวดมากๆคือหลังจะแข็งแล้วจะชาลงขา
หมอก็อยากให้เราไปผ่าแต่เรากลัวที่ว่า หนึ่งค่าใช้จ่ายสองไม่มีใครเฝ้าแล้วก็ เขาก็ยังต้องไปหาหมออยู่

เพราะบางทีเราเคยเป็นผู้นำของครอบครัวเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้ววันหนึ่งไปเห็นเมียที่รักของเราแล้วทำงานหนักขนาดนั้น
ตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนดูครอบครัวของพี่ไก่แล้วดูพี่ไก่เป็นตัวอย่างจริง
แล้วตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานแกะลายกระจกก็ดี งานบ้านทำ ทำอะไรได้บ้างงานบ้าน
ข้าวกวาดบ้านซักผ้า ทำได้ครับ
ดีใจจ้ะบอกว่านี่แหละ สิ่งที่ขอขอแค่นี้แหละ
ทำงานบ้านครับหุงข้าวล้างจานซักเสื้อผ้า

ช่วยหารายได้ให้กับครอบครัวด้วยเหรอลูก

ใส่ไส้นาฬิกาที่หนูกดเป็นข้อ

คือมีอะไรว่างก็ทำไปช่วยแม่
ป้าบ้างป้าสายจ๋า ป้าสายเป็นอะไรกับครอบครัวนี้ จ้าสวัสดีค่ะ

สายก็เหมือนพี่สาวคนหนึ่งของครอบครัวนี้
แล้วก็เกิดความรักและความสงสารครอบครัวนี้

สายไม่เคยทิ้งเลยช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองบ้าง
อาหารการกินบ้าง ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน

พอไปไปเท้าไปเนี่ยจะมีของให้มา
วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตตั้งใจว่าจะเอาทุนไปทำอะไรครับ
อันดับแรกรักษาเขาก่อนเลยค่ะ ไม่คิดอย่างอื่นแล้ว

อย่างน้อยเนี่ยผมกลับไปเนี่ยพี่ว่านะต้องเข้าโรงพยาบาล
อาจจะต้องรับการผ่าตัดแน่นอนพรุ่งนี้เลย
เพราะว่าเขาดูแย่ไม่ไหวก็เลยจะไปก่อนนัด
คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งเลยที่เห็นในครอบครัวนี้นะครับ

เมื่อคนที่เขารักเจ็บไข้ได้ป่วย
อีกคนนึงคงจะมีความสุขไปไม่ได้
ต้องจับมือและจุงมือไปด้วยกัน
เหมือนกับที่คุณผู้ชมกำลังชมรายการเราอยู่ในตอนนี้นะครับ
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่เจี๊ยบและพี่ไก่

ให้เขาได้สามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิต
มาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่เจี๊ยบและพี่ไก่

ในเพลงใบตองรองน้ำตาของพรศักดิ์ส่องแสง
หนุ่มสาวในเพลงนี้ จีบกันใต้ต้นไม้อะไร